ได้เวลาแล้วนะครับที่จะไปตามหาผู้โชคดี
วันนี้จะเป็นใครที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition ไป
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
เพียงแค่คุณส่งฝาลงกล่องนี้คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นโชคแบบนี้
ได้แล้ว
นายสมพรเซมมุกดาครับ
ด้วยครับโอ้โห
อยากลุ้นทองล้านเพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งมาลุ้นโชค เจอกันล้านต่อไป ห้า สิงหาคมนี้
คาราบาลแดงเขาแจกจริงครับผม
แจกมอไซค์ทุกวันจนกว่าจะครบร้อยคัน
แล้วก็แจกล้านไปแล้วถึงสองครั้งหน้า

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี

ง่ายนิดเดียวกติกาก็ง่ายกิจกรรมแล้วก็แจกของง่ายแบบนี้

เขียนบีบส่งเขียนบีบส่งย้ำทุกวันจนปากจะฉีกอยู่แล้วเนี่ย
ใช่แล้วแล้วก็แจกทุกวันจริงนะคะ

วันนี้ก็ยังคงแจกอย่างต่อเนื่องสำหรับรถมอเตอร์ไซค์

โอ้เพราะว่าของกองมันเยอะจริงๆต้องเข้าใจ หลายล้านชิ้น
แซวเล่นนะคุณผู้ชมนะไม่ได้โกรธอะไรขนาด
ส่วนใครที่ส่งมาแล้วตอนนี้ค่ะได้เวลาจะไปลุ้นผู้โชคดี

สูงสูงค่ะคุณ
ได้เลย น้องใบตอง มาเลย
มาเลยค่ะอีกนิดนึง
คุณชนะ สูงสูงเลย ได้แล้ว

ค่ะ และผู้โชคดีวันนี้คือ คุณรุ่งเรืองคำสนธิ
ยินดีด้วยนะคะสุดยอดเลยโชคดีดวงดีจริง นะหนึ่งในล้านอะ
นะแต่ไม่ว่าใครก็ตามมีสิทธิ์ที่จะได้โชคแบบนี้เหมือนกัน ใช่แล้ว
เรื่องของการเขียนบีบส่งส่งกันมาได้แล้วทำให้ถูกกติกานะครับ
ค่ะแล้วก็ส่งมาได้ที่กล่องรับชิ้นส่วนรวมไปถึงที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะจ๊ะ ใช่ค่ะใครอยากเป็นผู้โชคดีก็ติดตามรายการตลอดข่าวกันให้ได้
ให้ดีทุกๆวัน เก้าโมงครึ่งนะ แล้วคุณก็จะได้มีโอกาสเป็นผู้โชคดี
ได้รับมอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพ คิดซิคิดซิเราจะต่อยอดสร้างอาชีพจากมอเตอร์ไซค์อะไรกันอีกบ้าง
จริงเราก็พูดถึงหลายอาชีพแล้วนะเป็นผีวงพี่วินก็ได้
ขับรถส่งคงส่งของก็ได้ แล้วก็ยังสามารถเอาไปต่อพ่วงข้างทำนู่นทำนี่เยอะแยะ
ได้ขายของเก่าเก็บของเก่าขายเอาได้หมด แต่ผมว่านะลองดูไหม อะไรคะ
มอไซค์เหล่านี้ท่านได้ไปเนี่ยเอาไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับก็ได้นะ
เครื่องประดับทำอะไรอะคุณเอาไปขายเพชรขายแหวนเลยเหรอ
ก็นี่ไงเร่ขายทับทิมกรอบ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ยินดีด้วยนะคะยังมีโอกาสนะคุณผู้ชมนะ
ส่งมาเรื่อยเลยนะคะทั้งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองนะคะ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะจ๊ะส่งมา
เพราะว่าทองครั้งต่อไปใกล้จะจับแจกแล้วด้วย